เริ่มต้นกันที่ประเด็นร้อนแรงแห่งวันนี้เลยนะคะ
คือพี่ม้าออนภาแล้วก็สาวสายป่านอภิญญาเนี่ยก็โดนไปกับเขาด้วย
เหตุเพราะว่าเคยรีวิวสินค้าด้วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
ในกรณีของพี่ม้าเนี่ยหนักหน่อยเพราะตำรวจเป็นคนเปิดเผยรายชื่อออกมาว่าจะมีการเรียกมาให้ข้อมูล
นักข่าวของเราก็เลยไปตามพี่ม้าในงานเปิดตัวธุรกิจใหม่ของตัวเองนะ
เจ้าตัวก็ตอบเลยว่ามันคืออาชีพเพราะตัวเองเนี่ยก็ทำตามหน้าที่และการตรวจสอบก็ทำได้ยาก
เห็นว่าผ่านออยมาแล้วก็เลยไม่ได้เอกใจอะไร
มันยากมากเลยกับการตรวจสอบเพราะคุณต้องจำไว้นะว่าคนที่จะเอาออกมาขายในประชาชนได้เนี่ยมันต้องผ่านออยแล้ว
เอาจริงนะพูดกันตรงเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นในเคาน์เตอร์แบรนด์หรือว่าจะเป็นทั่วโลกนะหรือว่าจะเป็น สินค้าที่มารีวิวอย่างนี้
ผ่านออยน้อยมากมันเป็นหน้าที่ของออยแล้วมันเป็นความซื่อสัตว์ของเจ้าของสินค้า
อันนี้ก็เป็นคำชี้แจงของพี่ม้าด้วยนะคะส่วนสายป่านอภิญญาเองก็ยอมรับค่ะว่าตัวเองเนี่ยสะเพร่า
ไม่ตรวจสอบให้ดีก่อนและยินดีให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่หากถูกเรียกตัวค่ะ
คือเพิ่งมารู้หลังจากที่คลิปได้ออกไปแล้วหลังจากที่ปั่นทำการรีวิวไปแล้วค่ะ
ก็คือโดยเบื้องต้นเลยป่านก็รับจ้างรีวิวเหมือนเหมือนพี่ๆหลายๆคนค่ะนักแสดงหลายๆคนทั่วไปค่ะ
คือถ้าเกิดสมมติมีข้อมูลอื่นๆที่ป่านสามารถให้ได้นะคะป่านก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลตรงนั้นเพิ่มค่ะ
ไม่ได้ตรวจสอบค่ะอันนี้มาพูดจริงเพราะว่ามันเป็นมันไม่ใช่เรื่องปกติที่ที่เรารับผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งมา
แล้วเราต้องไปดูว่าเลขออยนี้มีการจดจริงหรือเปล่าหรือว่ามีการสวมหรือเปล่า
ก็คือรีวิวพอลงคลิปปุ๊บจบก็จบแต่ว่าพอปัดรู้ว่า ขั้นตอนแล้วก็ขบวนการของเขาเนี่ยไม่ถูกต้อง
ปั่นก็ทำการลบคลิปนั้นออกทันที
อืม สายป่านเองก็ยอมรับว่าเออไม่ได้ตรวจสอบจริงๆแหละนะคะ แต่นอกจากสายป่านและพี่มาออนภาแล้วยังมีดาราเน็ตไอดอลอีกกว่า สิบห้า คนนะคะ ค่ะ
ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมที่จะเรียกมาให้ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นปันปันสุทัศตากันกันตถาวร
รวมไปถึงวุ้นเส้นวิริธิภาที่มีรายชื่อด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราต้องรอดูกันอีกทีนึงว่าจะมีใครที่มีส่วนข้องเกี่ยว
ทางต้นหัวเรือโดนจับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จากข่าวเห็นว่านะคะในการผลิตเนี่ยไม่มีมาตรฐานนะคะ

ซึ่งนี่เป็นภาพนะคะที่เราได้เอามาขึ้นอีกภาพหนึ่ง
ว่าดาราเหล่านี้เคยถือจริงเลย
วงการบันเทิงค่ะบอกเลยว่ามีร้อนหนาวแน่นอนนะคะ
เขามีอยู่ประมาณแปดตัวด้วยกันนะคะผิดกฎหมายแน่นอนค่ะ
มีชื่อดาราแล้วก็ภาพถือสินค้ารีวิวเผยผ้า
ภาพในโซเชียลนะบอกเลยว่าว่อนไปหมดเต็มไปหมดค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะก็เลยสอบถามไปหลายรายนะ
ก็ล้วนให้ข้อมูลในธรรมนองเดียวกันบอกว่าตัวเองน่ะ
ไม่ทราบว่าสินค้าผิดกฎหมายก็เห็นว่ามีออยค่ะ
คือหลายคนไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้เช็คก่อนไง
ก็เห็นว่ามีออยอะไรอย่างนี้เนาะ

แล้วก็ยินดีให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ถูกหางเลขกันไปแบบนี้คุณก็เลยเกิดคำถามนะคะว่าเออ
คุ้มไหมที่จะต้องเอาชื่อเสียงของตัวเองไปเสี่ยง
กับผลิตภัณฑ์ที่เขาจ้างมาสินค้ามารีวิวนะคุณ
แล้วทุกวันนี้นอกจากจะมีการรีวิวสินค้าที่เห็นดาราโพสต์ลงโซเชียลแล้วนะ
เรียกว่าทุกวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยก็ว่าได้นะคะ
แล้วก็มีการหันมาทำธุรกิจอาหารเสริมของคนดังในบ้านเราเนี่ยก็มีการทำเยอะมากๆเหมือนกันนะคะ
ก็เลยถูกตั้งคำถามเช่นเดียวกันค่ะ
และมาสามนางเอกแถวหน้านะคะโดนเข้าไปเต็ม
เลยได้แก่เบลล่ารานีค่ะ คุณแต้วณฐพรอันนี้แล้วก็คุณปูปยาสาม
คนนี้นะคะก็มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองด้วยนะเนาะ
ถูกถามมาสดร้อนนะคะว่าเหตุใดไอดอลด้านการดูแลตัวเอง
แล้วก็มีวินัยในการออกกำลังกายนะ
ทำไมถึงต้องหันมาจับธุรกิจอาหารเสริมลดน้ำหนักแบบนั้นค่ะ
ดูอย่างละเอียดนะถ้ามีสารที่แบบทำให้ใจสั่นนู่นนี่นั่น
ปูก็จะไม่ทำแต่ในทางกลับกัน
จริงมันอยู่ตรงไหนมันอยู่แค่ตรงที่ความเชื่อถือว่าปูทำและปู
ทำจริงๆปูลงมือทำไปดูโรงงานทุกอย่าง ชื่อเสียงของเราอยู่ที่การสร้างในทุกๆวันค่ะ การทำธุรกิจที่สุจริต เอาที่สร้างมา
ได้ทำลายชื่อเสียงนะคะ เอาจริงนะคุณที่ว่าค่าตัวของดาราที่มันสูงเนี่ย
เป็นเพราะว่าเขาเอาชื่อเสียงเขาไปแขวนไว้ด้วยไง

แบบว่าภาพภาพหนึ่งของดาราไม่ต่ำกว่าหลักหมื่น

อันนี้อยู่ที่ยอดฟอลลอเวอร์ด้วยนะคะ
ในการติดตามแล้วก็ขึ้นอยู่กับที่เรทค่าตัวของดาราแต่ละคนด้วย

ไปดูอีกคนนึงละกันคุณแต้วนัทพรค่ะ
ก็เคยถูกถามเช่นเดียวกันนะว่าเฮ้ยกลัวหรือเปล่า

หรืออาจจะมีเรื่องไม่ชอบมาพากล
ตอนนั้นเธอค่ะก็ให้สัมภาษณ์นะว่าเชื่อมั่นว่าตัวเองทำถูกต้องตามกฎหมายค่ะ

เพราะว่าเท่าที่เราคุยกับทีมงานของเรา
ทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมายดีทุกอย่างอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นแบบอะไรที่แบบผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้ค่ะ นะคะ
ดาราหลายคนค่ะก็เชื่อมั่นนะคะในผลิตภัณฑ์ของตัวเองเหลือเกิน
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณก็ดูเอาตัวอย่างที่ดีแล้วกัน
เพราะว่าดาราบางคนเขามีการออกกำลังกาย
มีการดูแลใส่ใจสุขภาพตัวเองนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารเรื่องของการพักผ่อนค่ะ
ปัจจัยสำคัญทำให้สุขภาพดีโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาอะไรเลยนะคะ
ไม่ต้องพึ่งพาอาหารเสริมแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อยู่ที่เรานี่แหละมีวินัยในการดูแลมากน้อยขนาดไหนนะคะ
ส่วนวิตามงวิตามินอะไรอย่างนี้เราก็อาจจะทานได้บ้างตามปกตินะ
แต่ถ้าอาหารเสริมบางประเภทเนี่ยมันก็ต้องตรวจสอบดูดีก่อนค่ะคุณ
เดี๋ยวนี้เนี่ยอาหารเสริมออกมาเกลื่อนตลาดมากแล้วแต่ละยี่ห้อเนี่ยแข่งกันลดราคาหรือยังไงไม่ทราบ
แต่บอกคุณผู้ชมตรงเลยนะคะว่าชีวิตจริงไม่มีอะไรได้มาง่ายไม่มีอะไรได้มาฟรี
ถ้าอยากสวยอยากหล่ออยากหุ่นดีแล้วเราก็ ก็ต้องเลือกรับประทานอาหารต้องเลือกที่จะออกกำลังกายไม่ใช่ว่าโอ๊ย ฉันนอนอยู่บ้านเฉยๆเดี๋ยวฉันจะ สวยเหมือนนางเอก ละครซีรีส์เกาหลี มันไม่ใช่นี่เราต้องกลับ มาสู่ชีวิตจ่ ริงอยากสวยก็ต้องดูแลตัวเองต้อง ลุกขึ้นมาทำด้วยตัวของตัวเองนะ คะ อืมค่ะคุณอืมเออนะคะใช อืมค่ะ คุณ